ตำรวจพุ่งปมไปที่เรื่องของชู้สาว
มันเกิดเหตุผู้หญิงขับรถมามาจอดที่หน้าบ้าน
แล้วใช้อาวุธปืนยิงสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของอู่
ท้ายที่สุดแล้วค่ะฝั่งภรรยาเสียชีวิตนะคะ
แต่ทีนี้ก็ต้องไปดูความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะผู้หญิงคนที่เป็นมือปืนเนี่ย
เขามีความสัมพันธ์ยังไงกับฝ่ายชาย
เรื่องอะไร เออมันมีเรื่องปมชู้สาวกันหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจสพนแคร์ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันเกิดขึ้น
ที่อู่ซ่อมรถอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าเก้า
ที่หมู่สองตำบลห้วยขมิ้นที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปถึงคุณผู้ชมเห็นไหม
อันนี้เป็นปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
แล้วด้านหลังบ้านก็ไปเจอศพของภรรยา
ก็คือนางกระหนกพันธ์อินถาอายุสามสิบสี่ปี
ก็เป็นภรรยาเจ้าของบ้านนะคะถูกยิงเสียชีวิตอยู่ข้างรั้วปูน
สภาพศพตอนที่ไปเจอคือนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้น

คนเจ็บเนี่ยเป็นสามีคือนายศักดิ์สิทธิ์นคร
หรือว่าในกบอายุสี่สิบสามปีค่ะ
คนเจ็บนี่ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณคิ้วซ้ายนะคะ
ก็ยังพอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ยนะเป็นช่างซ่อมรถ
ส่วนภรรยาผมเนี่ยเพิ่งออกจากเรือนจำในคดียาเสพติดมา

แล้วภรรยาผมเนี่ยก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือประมาณห้าทุ่ม
มีคนมาเรียกอะค่ะเรียกประมาณ

แล้วตอนนั้นนายศักดิ์สิทธิ์ยังคิดอยู่เลยว่าเป็นลูกค้าหรือเปล่า

ก็เลยเดินกับภรรยาออกมาดู

เห็นผู้หญิงหนึ่งคนอยู่กับผู้ชายหนึ่งคน
ผู้หญิงคนนี้ที่เราบอกว่าเป็นมือปืนเนี่ย
รู้จักกับนายศักดิ์สิทธิ์มาก่อนนะ
เพราะว่าตอนที่ภรรยานายศักดิ์สิทธิ์อยู่ในเรือนจำ
คือเรามีข้อมูลว่านายศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคบหา คุยกันกับผู้หญิงคนนี้อา ค่ะ
ทีนี้ค่ะพอนายศักดิ์สิทธิ์เห็นแบบนั้น
ก็ไม่อยากจะมีเรื่องก็ชวนภรรยาเดินกลับเข้ามาที่บ้าน
ก็ทำเป็นไม่สนใจแหละแต่ว่าไม่ได้เปิดประตูให้นะ
ทีนี้ระหว่างนั้นที่ทั้งนายศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ภรรยาเดินกลับเข้าบ้านเนี่ย

คือเขาปีนรั้วมาปีนข้ามรั้วปูนที่สูงสองเมตรตามมา
เสร็จแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยก็เอาปืนออกมาแล้วก็ตะโกนเรียกให้มาคุยกันก่อน
หลังจากนั้นค่ะลั่นไกยิงใส่ทั้งนายศักดิ์สิทธิ์
ยิงใส่ทั้งภรรยานายศักดิ์สิทธิ์
โอ้โหทีนี้สองสามีภรรยาก็ต้องหนีเอาตัวรอดวิ่งกระเจิดกระเจิงเลยนะคะ
ไปกันคนละทิศคนละทางเลยภรรยาเนี่ยวิ่งออกไปทางหลังบ้าน
ทีนี้นายศักดิ์สิทธิ์บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังมาประมาณสามนัด
แล้วพอหลังจากสิ้นเสียงปืนมารู้ว่าภรรยาถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วนอกจากนั้นก็มีข้อมูลจากพี่ชายของผู้ตายด้วยนะ
บอกว่าผู้หญิงที่ก่อเหตุน่าจะเป็นเมียอีกคนนึงของฝ่ายชาย
ก็คบหากันช่วงที่ช่วงที่ภรรยาของเขาเนี่ยอยู่ในเรือนจำเนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชม ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตั้งปมสังหารเอาไว้ สาม ประเด็น หนึ่ง
ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวสองเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็สามคือเรื่องส่วนตัวแต่ยังไงตำรวจบอกว่า
ตอนนี้ยังให้น้ำหนักไปที่เรื่องของชู้สาวมากกว่านะคะ
และตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วคนร้ายที่ก่อเหตุ
คาดว่าน่าจะจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุพร้อมกับผู้ที่มาด้วย
ก็คือผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยน่าจะจับกลุ่มตัวได้เร็วๆนี้นะคะ